นี่เอาให้ดูเรื่องนี้รักสามเศร้าเราสามคนมาอีกแล้ว
ทำไมอะฝ่ายฉันเนี่ยฉันที่เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยกับผัวฉันเนี่ย
ผัวฉันเนี่ยไปยุ่งกับผู้หญิงเบอร์สองไม่ใช่แค่ไปยุ่งกันอย่างเดียวนะคุณ
ไปสร้างหนี้ร่วมกันขนาดลูกขอตังค์ยี่สิบบาท
ยังไม่มีตังค์ให้เลยค่ะ เป็นพ่อแท้ไม่มีตังค์ให้ลูกยี่สิบบาท
แต่เอาตังค์เนี่ยไปให้สาวอื่น ใช่เอาไปเปย์ผู้หญิงหมด
ทำยังไงอะฝ่ายผู้หญิงเบอร์หนึ่งก็โมโหสิเอามีดไปแทงเบอร์สองเลยนะคะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อมายืนดูอยู่เนี่ยเกิดขึ้นข้างร้านสะดวกซื้อเลย
ถนนเรียบคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตที่บางเบาะสมุทรปราการค่ะ
แล้วคนที่โดนแทงเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเอ็ดปีโดนมีดปอกผลไม้
แทงเข้าใต้ราวนมเลือดไหลนะหายใจโรยริน
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งรถกู้ชีพกู้ภัยไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วคนก่อเหตุล่ะคนก่อเหตุอายุสี่สิบเจ็ดปีเบอร์หนึ่งค่ะ
ยืนรอมอบตัวอยู่ในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีมีดที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย
ทีนี้ปมน่ะมันมาจากอะไร

ฉันน่ะอยู่กินกับผัวมาสิบกว่าปีแล้วนะ แต่ไอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
ผัวฉันนี่แหละไปคบหาผู้หญิงอื่นแล้วก็สร้างหนี้ไว้ด้วยกันอีก
พอจับได้นะผู้หญิงเบอร์สองคนนั้นเขาก็รับปากแล้วแหละ
ว่าเดี๋ยวจะเลิกรากับผัวฉันแล้วเดี๋ยวจะใช้หนี้แสนกว่าบาทให้
คือถึงขนาดไปจับเข่าคุยกันแล้วนะว่าจะเลิกยุ่งกับผัวฉันซะ
คิดดูสิคุณจับเข่าคุยจนฝ่ายผู้หญิงเบอร์หนึ่งยอมให้อภัย
มารู้ตอนหลังอ้าวไหนสัญญาไหนรับปากว่าจะเลิกกันแล้วทำไมไม่เลิกล่ะ
ช่วงสี่ห้าเดือนหลังผัวฉันไม่กลับบ้านเลยไปอยู่กินกับผู้หญิงเบอร์สองคนนี้
ทำงานมาได้เท่าไหร่นะเอาไปเปย์ผู้หญิงจนหมดเลยอะ
คิดดูสิรถก็เอาไปให้ผู้หญิงเข้าไฟแนนซ์ทองที่มีอยู่ก็เอาไปขาย
โอ้โหพี่เขาเจ็บปวดช้ำใจมากหนักสุดคืออะไรลูกขอตังค์
ขอตังค์ไปโรงเรียนยี่สิบบาทตังค์ยังจะไม่มีให้เลยค่ะ
ทีนี้เธอโทรไปหาผู้หญิงเบอร์สองเลยนะก็โดนฝั่งนั้นด่ากลับ
จนมันกลายเป็นความแค้นสะสมแล้วยิ่งพอรู้ว่าโอ๊ย
ทั้งคู่เนี่ยนัดกันไปรับลูกของฝั่งผู้หญิงเบอร์สอง
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะเพราะว่าผู้หญิงเบอร์สองคนนั้นน่ะ
จริงเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะ มีลูกมีผัวอยู่แล้ว มีลูกอยู่แล้ว
ทีนี้มันเหมือนกับแอบมาคบกันอะครับทีนี้ค่ะเธอก็เลยอะ
พอรู้ว่าฝั่งผัวฉันเนี่ยไปรับลูกของฝั่งผู้หญิงคนนู้น
จะมาเคลียร์นะ แต่ดันแวะซื้อมีดอีก ใช่
ก็นี่ไงพอแวะซื้อมีดเสร็จแล้วปั๊บผู้หญิง
ผู้หญิงเบอร์สองคนนั้นมาด่าอีกแล้วก็จะโทรแจ้งตำรวจว่า
ฝั่งเบอร์หนึ่งเนี่ยจะพยายามฆ่าแหมยอมวะ
เอาวะติดคุกก็ยอมแต่ฉันจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีหรอก
เงินแม้แต่จะเข้าบ้านยังไม่มีแม้แต่บาทเดียวนะลูกขอยี่สิบบาทที่ไปโรงเรียนดูเขาให้เขาอะ ตั้งใจมาเคลียร์เขาพอเขาบอกเขาไม่ยอมเขาไม่ขอโทษ แทงไปกี่ครั้งนะครับ ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียว
โมโห แค้น
โหนี่เป็นไงเขาเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคุณพี่
เล่าทั้งน้ำตาเอาไปถามผัวของพี่หน่อย
ซึ่งเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้นะก็ยอมรับค่ะ
บอกว่านี่รายเดอร์คนนี้แหละผมไปมีเบอร์สองจริงครับ
คบกันมาเกือบปีแล้วครับมันทำใจยากอะ
แต่ก็คุยกันแล้วนะให้ผู้หญิงทั้งสองฝ่ายมาคุยกันเลย
แล้วก็ตกลงกันแล้วด้วยว่าจะต่างคนต่างอยู่
คือให้ผู้หญิงไม่ต้องมายุ่งกันต่างคนต่างอยู่
ก็ไม่คิดไงว่าเมียผมจะตามมาผมก็ไม่ทันได้ระวังตัวค่ะ

ขอโทษกัน มันก็ พูดยากพี่มาแค่ขอโทษกันเฉย ๆอืมแล้วกอืม
แล้วคบกับผู้หญิงที่เจ็บนาน
ก็นานแล้วพี่
เคลียร์กันแล้วครับคือว่าต่างคนต่างอยู่ต่างจะไม่ยุ่งกันไง
แต่ช่วงหลังเราเข้าไปอยู่กับฝั่งนู้นใช่ไหม

อันนี้ก็คือผมก็แค่แค่มาวันนี้แบบว่า
รับลูกให้เขาหน่อยอะไรประมาณเนี้ย อ๋อแล้วรู้ไหมว่าเขาดัก

ก็คือตกลงกันแล้วไงว่าจะไม่ยุ่งกันไง

ใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะร้ายแรงขนาดนี้
คุณผู้ชมอันนี้ฟังเมื่อกี้ได้ฟังฝั่งเมีย

ฝั่งผัวที่เป็นต้นเรื่องต้นเหตุ
ทีนี้ฟังอีกผัวนึงบ้างค่ะ

แล้วก็ลูกของฝั่งคนเจ็บเนี่ย
มามาให้ถ้อยคำหน่อยซิ
ทีนี้ทางฝั่งสามีเขา

มารู้เรื่องอะเพราะว่าครูที่โรงเรียนลูกอะ
ไลน์ไปแจ้งว่าเมียผม
โดนแทงผมตามไปที่โรงพยาบาล

ผมก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่แล้วอย่างหนึ่งสร้อยทองเมียผมน่ะหายไปด้วย
คุณผู้ชมไม่งงนะอันนี้คือเป็นผัวของเบอร์สองนะคะ

เรื่องประเด็นสร้อยของ
ของคนเจ็บที่หายไปเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องให้ตำรวจตามต่อ

แต่ก็ผิดกฎหมายอยู่ดีโดนลงโทษตามกฎหมายเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ฝ่ายชายซึ่งเป็นคนกลางคนตรงกลาง

เขาจะยอมเลิกกับทุกคนเลย
เหรอแต่ว่ากับเมียเบอร์หนึ่งนี่ก็มีลูกนะ
นั่นสิให้เขาไปเคลียร์กันเรื่องของครอบครัว
แต่เรื่องของกฎหมายก็ต้องว่ากันไปด้วยนะฮะ